เริ่มต้นกันด้วยคดีเสือดำก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เชื่อว่าทุกท่านจำได้กันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็รอฟังคำพิพากษาของสารชั้นต้นในวันนี้นะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ค่ะ
อ่าช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกเนี่ย
เราอยู่กับข่าวสารที่นักธุรกิจใหญ่ คือใหญ่แบบไม่ใช่แค่ระดับประเทศ
นะธุรกิจของเขาเนี่ยระดับแสนล้านนะอิตาเลียนไทยนะครับ
นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนอ่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก แต่เข้าไปในจุดที่เป็นจุดห่วงห้าม
เขาเรียกว่าห้วยปะชิ ใช่แล้วก็ถูกจับกลุ่มได้
พร้อมกับมีซากของเสือดำค่ะที่ถูกฆ่านะ
แล้วก็ถูกทำอาหารอยู่หนึ่งตัวมีไก่ฟ้าหลังเทาอีกหนึ่งตัว
มีเนื้อเก้ง ใช่ แต่ละคนเนี่ยนะในสี่คนนี้ก็มีการให้การ
นะครับทั้งรับทั้งไม่รับอะไรต่างนานาก็ว่ากันไปนะครับ
คดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับขยายผลไปอีกหลายเรื่องด้วย
ในการตรวจค้นบ้านพักของนายเปรมชัยทั้งเรื่องของการครอบครองงาช้าง
อาวุธปืนนะครับและวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วันที่ทุกคนรอฟังศาลจังหวัดทองผาภูมิที่กาญจนบุรีนะครับ
นัดฟังคำพิพากษาสารชั้นต้นในคดีของนายเปรมชัยกับพวก
ที่ตกเป็นจำเลยรวมสี่คนด้วยกันนัดตอนเก้าโมงเช้า ค่ะ
นี่คือรถของนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับได้เดินทางมายังศาลจังหวัดทองผาภูมิ
เวลาแปดนาฬิกาเก้านาทีนะฮะก็มาด้วยรถแลนด์โลเวอร์สีดำป้ายแดง
หมายเลขทะเบียนลจุฬาหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้ากรุงเทพมหานคร
มาพร้อมกับทนายความหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยจำเลยอีกสามคน
ที่เป็นลูกน้องของนายเปรมชัยนะครับมีนายยงโดดเคลือ
นี่เป็นคนสนิทคนขับรถ นางนาธีเตรียมแสนเข้าไปในป่าด้วย
อ่าที่เข้าไปนำทางนะครับอ่า
ศกล่าสัตว์อะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดก็เดินทางมา
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะฮะตอนช่วงก่อนจะเข้าไปนะครับ
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยตอบโต้อะไรออกมานะครับทั้งหมดก็เดินขึ้นไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิทันที
หลังจากนั้นเวลาประมาณเก้านาฬิกาเก้านาทีนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะครับ
พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็เดินทางมาถึงศาลจังหวัดทองผาภูมินะฮะ
หัวหน้าวิเชียนก็บอกสั้นนะครับบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้ว
ถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาลนะฮะ
และสารเริ่มนั่งบันลังเมื่อเวลาเก้านาฬิกานะครับก่อนจะใช้เวลาอ่านคำพิพากษา
คดีของนายเปรมชัยกับพวกเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
เป็นคดีเกี่ยวกับการเข้าไปในป่าไปล่าสัตว์ครอบครองสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะครับ
สรุปแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับสารพิจารณาแล้วมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่ง

ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นล่าสัตว์ป่า

ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองหรือไก่ฟ้าหลังเทา
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสองเดือน
รวมแล้วสามข้อหานี้นายเปรมชัยถูกโทษจำคุกสิบหกเดือน
โดยสารยกฟ้องข้อหาร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และข้อหาร่วมกันมีสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเสือดำ
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือนายเปรมชัยเนี่ยถูกแจ้งห้าข้อหาใช่ค่ะแต่สารพิพากษาจำคุกสามข้อหา
ยกฟ้องสองข้อหา เนี่ยค่ะซึ่งสิบหกเดือนก็คือไม่รอลงอาญา
ก็ต้องรอการประกันตัวสุดท้ายก็ได้ประกันตัวไป
ส่วนประเด็นเรื่องของข้อหาที่ถูกยกฟ้อง
เนี่ยเดี๋ยวมีคำอธิบายเพิ่มเติมนายเปรมชัยอ้างว่า
ไม่ได้อยู่จุดตรงที่ครอบครองเสือดำอะใช่นะคะส่วนจำเลยคนอื่นอื่นนะคะจำเลยที่สองค่ะ
นายยงทำหน้าที่ขับรถนะคะคนนี้สารพิพากษาลงโทษ
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกสามเดือน ข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกหกเดือน ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
หรือเสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกสี่เดือนรวมจำคุกสิบสามเดือนโดยไม่รอลงอาญาเช่นเดียวกัน
แต่ว่าสารท่านยกฟ้องข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
และข้อหาร่วมกันเก็บของป่าในป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
สารพิพากษาลงโทษข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
เสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกสี่เดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาท โดยให้รอลงอาญา
พิจารณายกฟ้องข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันสมควร

นายธานีเป็นผู้นำพาเข้าไปในป่าสารพิพากษาลงโทษข้อหามีซากสัตว์ป่าหรือเสือดำไว้ในครอบครอง
จำคุกสี่เดือนข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าจำคุกสี่เดือน
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสามเดือน
ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกหกเดือน
ข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าจำคุกหนึ่งปี
และข้อหาเก็บของป่าจำคุกหนึ่งปีรวมจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนค่ะ
ก็จะมีนายธานีเนี่ยที่โดน หนักสุดแล้ว นะจะมีเรื่องของเสือดำอยู่ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนความเสียหายทางแพ่งนะครับเกี่ยวกับการไปก่อเหตุที่เกิดขึ้นในป่า
นะครับค่าเสียหายทางแพ่งนะครับสารพิพากษาให้นายเปรมชัยและนายธานี
ร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวนสองล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เป็นต้นไปจนกว่าจำเลยจะชำระเสร็จนะฮะ มีรายงานว่าเหตุผลที่ศาลยกฟ้องนายเปรมชัย
ในข้อหาร่วมกันล่าและครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำเนี่ย ก็เพราะว่าในชั้นการสอบสวนนั้นนายเปรมชัยอ้างว่า
ในวันเกิดเหตุที่มีการยิงเสือดำอ่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นอืม
เขาไปห้วยเซตาโวคือเป็นจุดที่จะไปดูสัตว์ป่าเป็นทุ่งย่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไปตรงนั้นซึ่งมันห่างจากจุดยิงเสือดำเนี่ยเจ็ดร้อยเมตร อ่า ค่ะ
แล้วกลับมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ เรียบร้อยกันแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับ
ภายหลังอ่านคำพิพากษานะครับนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นหัวหน้าทีมชุดจับกลุ่มเลยนะฮะ
บอกว่าคำพิพากษาก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไป
วันนี้ถือว่าสามารถทวงความยุติธรรมให้กับเสือดำได้ ส่วนจะมีการอุทธรณ์ต่อหรือไม่นั้น
ต้องไปปรึกษากับอายการและผู้บังคับบัญชาก่อน
วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับให้กับเสือดำที่ตายไปนะครับ
ก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ที่ติดตามคดีนี้นะครับที่หลายหลายคนบอกว่า
มันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่าหรือว่ากฎหมายจะเอื้อมมือไปถึง
ผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหมวันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับ
สารท่านได้ทำให้กระจ่างแล้วนะครับ ทีนี้ค่ะทางทีมทนายความของนายเปรมชัยนะคะ
ก็ได้มีการยื่นคำร้องขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างยื่นอุทธรณ์
สารพิจารณาให้ประกันตัวจำเลยที่หนึ่งซึ่งก็คือในเปรมชัย
และจำเลยที่สองซึ่งก็คือในยงเนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนี
หลักทรัพย์ในการประกันตัวคือ สี่แสนบาทนะคะ ส่วนจำเลยที่สี่ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสนบาท
เพราะว่าข้อหามีอัตราโทษสูง ทั้งหมดถูกวางเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาต
ส่วนจำเลยที่สามนางนาธีคนนี้เนี่ยสารให้รอลงอาญาอยู่แล้วนะคะ
หลังจากได้รับการประกันตัวเนี่ยค่ะนายเปรมชัยออกมาก็พูดแค่สั้นคือสื่อถามว่าอยากจะพูดอะไร
บอกอะไรกับสังคมไหมนะคะนายเปรมชัยก็บอกแค่ว่าขอโทษแล้วก็ขึ้นรถไปทันที
เดี๋ยวลองฟังจังหวะช่วงนี้ดูนะคะ
มีอย่างเดียว ผมขอโทษครับ อืมพูดสั้นๆแค่นี้ค่ะ ค่ะ ว่าผมขอโทษครับ
หลังจากนั้นค่ะทีมทนายความของนายเปรมชัยออกมาบอกนะคะว่ามีความเห็นแย้ง
คำตัดสินบางข้อดังนั้นตอนนี้เตรียมยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้ทันทีนะคะ
เพราะว่านี่คือคำตัดสินของสารชั้นต้นทนายความบอกเลยว่าเดี๋ยวยื่นอุทธรณ์แน่นอน
บรรยากาศโดยรอบสารจังหวัดทองผาภูมิมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิ
สืบนาคสะเทียนมาร่วมสังเกตการณ์ในการพิพากษาด้วยนะคะ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยและการดูแลความเรียบร้อยของตำรวจภูทรทองผาภูมิค่ะ
ก็แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องเคารพคำพิพากษาของศาลนะฮะ
แต่ก็มีคนที่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนายเปรมชัยถึง
ไปหลุดตรงเรื่องของเสือดำนะฮะมีรายงานนะครับว่า
คณะกรรมการติดตามคดีการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ที่มีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน
จะประชุมติดตามคดีหาแนวทางต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ เพื่อที่จะดูว่าจะ
ต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์อย่างไรเพราะนายเปรมชัยกับพวกนี้เขาอุทธรณ์อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งคณะกรรมการนะฮะที่เขาดูแลด้านคดีนี้บอกว่าสิ่งสำคัญเวลานี้ก็คือต้องไปดูสำนวนคดีของกรมอุทยาน
ดูคำวินิจฉัยของศาลอย่างละเอียดว่าเหตุใดศาลจึงไม่พิจารณาความผิด
เกี่ยวกับการร่วมล่าเสือดำของนายเปรมชัยเพราะเรื่องกระบวนการพิจารณาของศาลนั้น
สารได้ใช้ข้อมูลและหลักตัวบทกฎหมายในการพิจารณาคดีนะครับ
แต่ในส่วนของนายเปรมชัยศาล ก็จะพิจารณาความผิดในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง
คือไก่ฟ้าหลังเทาเอาไว้ อืม อ่าซึ่ง
คณะกรรมการที่เขาดูแลด้านคดีนี้ของทาง กระทรวงทรัพย์เนี่ย
ของทางกรมอุทยานเนี่ยบอกว่า ความจริงแล้วการครอบครองซาก
ไก่ฟ้าหลังเทาหรือว่าเสือดำเนี่ยนะ อัตราโทษการครอบครองเนี่ยมันเท่ากัน
ค่ะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเหมือนกันอืมนายเปรมชัยเนี่ยถูกโทษเรื่องการ
ครอบครองไก่ฟ้าหลังเทาแต่ไม่โดนเรื่องเสือดำ
แต่ทีนี้ มันไม่ถูกใจคนคนดูหรือว่าคนติดตามข่าวไง
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าโทษเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องเสือดำ
ค่ะแต่ว่านายเปรมชัยเนี่ยโดนเรื่องไก่ฟ้าหลังเทา
แต่ทางคณะกรรมการที่เขาดูแลคดีนี้นะครับบอกว่า
อ่าก็ไม่ได้หมายความว่านายเปรมชัยจะไม่โดนโทษเรื่องของเสือดำในชั้นอุทธรณ์หรือดีกานะ
ใช่ยังเหลืออีกสองสาร ใช่เพราะว่าอย่างกรณีที่เคยมีกรณีอดีต
พันตำรวจโทไปลากกบทูตในเขตอุทยานแก่งกระจาน ตอนนั้นศาลชั้นต้นตัดสินว่าไม่ผิด
แต่พอไปถึงชั้นดีกาเนี่ยตัดสินลงโทษจำคุกสิบเดือน
โดยไม่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เขาก็สู้ต่อเหมือนกันคือนายเปรมชัยอุทธรณ์ต่อ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็สู้ต่อเหมือนกัน นะครับ ค่ะ
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องคำพิพากษาที่ออกมานะครับ
โดยระบุว่าหน้าที่ของตำรวจถือว่าสิ้นสุดตั้งแต่ส่งสำนวนให้อายการแล้ว
ยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจเพราะโอกาสการฟ้องกลับคนทำสำนวนจะน้อยลง
ส่วนกระแสสังคมกดดันนั้นไม่ได้คำนึงถึง
ถือว่าตำรวจได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วในกระบวนการยุติธรรม
ตำรวจทำสำนวนส่งอัยการฟ้องอัยการฟ้องไปแล้วก็ถือว่า
ก็สุดแล้วของตำรวจนะฮะตามวิทยา
ก็โล่งใจเพราะว่าโอกาสที่เขาจะฟ้องกลับคนสอบสวนก็น้อยลง นะฮะ
แต่ไม่ใช่โล่งใจเพราะกระแสสังคมมากดดัน
กระแสสังคมมันไม่มีในกฎหมายนะฮะยังยืนยัน นะฮะ
ก็ก็สบายใจขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าโอกาสที่เขาจะมาฟ้องกลับคนสำนวนน่ะ
ก็จะน้อยลง อ่าแต่อันนี้เป็นคดีเรื่องการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนไปล่าสัตว์ป่านะฮะอ่าพลโนเอกศิวราบอกว่านายเปรมชัยกับพวกเนี่ย
ยังมีความผิดที่ถูกฟ้องอยู่อีกหลายคดีนะอ่า
อย่างเช่นคดีครอบครองงาช้างแล้วก็อาวุธปืนนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งสำนวนให้อายการแล้วนะครับ
และมีอีกคดีหนึ่งอย่าลืม คดีติดสินบนเจ้าพนักงาน อ่า อืม ค่ะ
คดีนี้สารนัดตัดสินเดือนมิถุนายนนะฮะจำได้ไหมฮะ
ตอนที่ว่าออกมาจากป่าแล้วก็มีการพูดคุยจะเอาของอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
ที่เขาทำงานอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องของคนที่โพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าหากไม่ได้วิจารณ์จนเกินเลยไปก็ไม่ติดใจอะไร
แต่ถ้าหากมีอันไหนที่ไปเกินเลยเกินไปเนี่ยก็อาจจะอาจจำเป็นต้องขอรักษาสิทธิ์
ใช่ค่ะอืมทีนี้ก็ต้องรอต่อสำหรับชั้นอุทธรณ์และชั้นดีกา ครับ
และนายเปรมชัยคดีครอบครองงาช้างเนี่ยภรรยาก็โดนฟ้องด้วยรวมสี่ข้อหานะคะ
ครับลักลอบนำเข้ารับซื้อมีไว้ในครอบครองส่วนคดีอาวุธปืนเนี่ย
ก็เป็นกรณีฐานไม่มีใบอนุญาต ห้ากระบอก อืม ครับ
คดีติดสินบนเจ้าพนักงานนอกจากนายเปรมชัยนายยงคนขับรถ
ก็โดนด้วยโดนฟ้องข้อหานี้ด้วยครับนัดฟังคำพิพากษา
สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ อ่า